รับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้
ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้านะคะ

ก็อาจจะมีคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะยังลังเล
อาจจะยังสงสัยว่ามีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นไหม
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากผ่านทางเพจของไทยรัฐนิวส์โชว์
เราก็เลยพยายามหาคำตอบมาให้นะคะ
เราก็ไปถามคนที่เขาเคยฉีดวัคซีนมาก่อน
ในบ้านเรานี่แหละคนในวงการบันเทิงนี่แหละ
คุณแอดคาราบาลไปฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้ามาแล้ว

คุณแอดคาราบาลนะคะหรือว่าคุณยืนยงโอภากุล
ได้มีการโพสต์ภาพตัวเองตอนฉีดวัคซีนด้วยก่อนหน้านี้
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามมาเพิ่มเติมนะคะ

เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
แล้วคุณแอดก็โพสต์เอาไว้ในเพจแอดคาราบาลอะค่ะ
นี่นะคะภาพนี้คือภาพตอนฉีดนะคะ
แล้วก็มีข้อความด้วย ใช่เรามี ที่ได้ไปฉีดนะฮะ

เชื่อว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณแอดได้ไปฉีด
ทำไมคุณหญิงลีได้ไปฉีดทำไมใครต่อใครได้ฉีด

กระแสแอนตี้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแรงมาก
ผมไม่อยากจะเชื่อว่าภาครัฐปล่อยข่าว
เพราะล้มเหลวเรื่องการจัดหาวัคซีน

ทำให้ค่อนข้างจะเข้าใจระบบการป้องกันโรคระบาดด้วยวัคซีนว่า
ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด
คุณแอดบอกว่าใครที่ยังลังเลว่าจะไม่ฉีด
ผมคิดว่าคุณประมาทที่ทำให้ตนเองและคนรอบข้างเดือดร้อน
เพราะเจ้าไวรัสตัวการโรคร้ายนี้
คุณแอดให้ข้อมูลด้วยนะคะว่า
ได้ฉีดเพราะเป็นโคต้าผู้สูงอายุ
ปัจจุบันนี้อายุหกสิบหกแล้วนะคะ
แล้วก็เคยร่วมโครงการต้านโควิดสิบเก้า
นำอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปมอบให้กับโรงพยาบาลบำราชนราดูล

ไปฉีด ยี่สิบสี่ เมษายนใช่ไหมคะ
เมษายนคุณแอดก็โพสต์ภาพขวดวัคซีน

ถึงข้อดีของการฉีดวัคซีนใจความสำคัญก็คือ
ต้องการจะสื่อสารแล้วก็เน้นย้ำให้ทุกคนเข้าใจ
ว่าการเสี่ยงติดโควิดสิบเก้ามันเสี่ยงกว่านะคะ
เสี่ยงมากกว่าอาการแพ้ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีน
ทีมข่าวถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณแอดนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าหลังฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ
เข็มแรก ยี่สิบสี่ เมษายน จนถึงวันนี้ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลย
ถามว่าคุณแอดฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไร
ตอนนี้แข็งแรงปกติอยู่บ้านที่กรุงเทพ
รอไปฉีดเข็มที่สองต้นเดือนมิถุนายนนี้
คุณแอดก็อัดคลิปเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทย

สวัสดีครับพี่น้อง ขอเชิญชวนชาวไทยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ลดความรุนแรง ลดอัตราการตายจากโรค ปลอดภัยและผลข้างเคียงก็น้อย
เพราะเป็นการฉีดวัคซีนเพื่อชาติและยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะไม่เอาโรคไปติดคนในครอบครัวของท่าน

ถามว่าทำไมหญิงลีถึงได้ฉีด
คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยตอนนี้กลับไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดบุรีรำ
ทางสาธารณสุขจังหวัดแจ้งว่าคนที่ทำธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอันดับต้น

เธอมีธุรกิจนี้เธอเลยไปลงทะเบียนเอาไว้
พอลงทะเบียนเอาไว้ปุ๊บเธอก็เลยได้ฉีด
ได้ฉีดพร้อมกับพนักงานของรีสอร์ทของเธอด้วยนะคะ
แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบกิจการธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมในพื้นที่
ไปฉีดที่โรงพยาบาลนาโพจังหวัดบุรีรำเธอก็โพสต์คลิปนี้
เธอเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าหญิงลีฉีดวัคซีนเพื่อชาติเปิด
ทำงานได้เราต้องรวมใจกันฉีดต้องสู้ค่ะ
ถามว่าหญิงลีฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไร
เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรเลย
ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยฉีดวัคซีนนะคะ
ก็วันนี้เรามีโอกาสคุยกับเธอผ่านวีดีโอคอร์ค่ะ
ก็ถามว่ามีอาการข้างเคียงอะไรไหม
หญิงลีก็บอกว่าไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลย
คุณแม่ที่อายุมากมีโรคประจำตัวก็ฉีดวัคซีนเหมือนกัน
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยเหมือนกัน
หญิงลีก็เลยบอกว่าดีใจนะคะที่ตอนนี้คนเริ่มตื่นตัว
คนเริ่มอยากจะฉีดวัคซีนกันมากขึ้น
เธอบอกว่าพอคนเห็นว่าเธอก็ไปฉีด

เธอก็เลยบอกว่างั้นขอเป็นตัวแทนในการบอกเล่าประสบการณ์ก็แล้วกัน
ว่าถ้าใครมีโอกาสก็ควรฉีดวัคซีนต้านโค
วิด สิบเก้า กันค่ะ มีหลายคนที่อยากฉีดเห็นเห็นพวกเราฉีดแล้วแบบ อยากฉีดบ้างอะไรอย่างเงี้ย

คือหลายคนตื่นตัวอยากฉีดบ้าง ซึ่งมัน

และคนข้างกายเราและประเทศชาตินะคะก็คือประเทศ
ชาติจะได้มีภูมิคุ้มกันทุกๆคนเนี่ยคือฉีดทุกคนแล้ว เราก็สามารถ

เราก็ไปถามความคิดเห็น

อย่างคุณนุ้ยสุจิราค่ะดาราพิธีกรสาว

เธอบอกว่าเธอไม่กลัวการฉีดวัคซีนนะ
อืมเธอบอกว่าก็เข้าใจแหละว่า

ดขึ้นได้บ้างแต่การฉีดวัคซีน
ตอนนี้มันมีผลดีมากกว่าผลเสียแน่
นอนเพราะเป็นการสร้างภูมิต้านทานหมู่

ก็คือเป็นการสร้างภูมิต้านทานหมู่ทั่วโลกด้วยค่ะ
วัคซีนโควิด
เป็นวัคซีนที่เรา
มีการฉีดพร้อมกันทั่วโลก

ปลอดภัยฉีดได้ก็ควรจะ

เชื้อขึ้นมาเนี่ยนุ้ยว่าโอกาส
ที่เราจะเข้าสู่ขั้นวิกฤต

มีโอกาสสูงกว่า
คือบางคนก็อาจจะ

คนก็อยากจะรอค่ะ

รับการรับรองแล้วแต่ว่าในในตัวของ

งวลเพราะองค์การอนามัยโลกยัง
ได้รับรองอะไรประมาณอย่างนี้
อย่างเป็นทางการนะฮะเราก็ตรวจ
สอบเรื่องนี้ให้นะครับ องค์การอนามัยโลกตอนนี้

จีนแบบฉุกเฉินนะครับ โดย
เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลก
ชี้ว่าการฉีดวัคซีนซีโนแวค
จำนวนสองโดสนั้นมีความปลอดภัย
นะฮะและมีประสิทธิภาพ

เก้า ปี หลังจากมีการทดลอง

เซียตุรกีและชิลีขณะ
ที่องค์การยาแห่งสาภาพยุโรปอยู่

โดยจะพิจารณาจากข้อมูลจาก
การทดลองจากห้องปฏิบัติการและคลินิก

แอนติบอดี้และมีส่วนช่วยใน

ซึ่งหากองค์การยาแห่งสหภาพยุโรป

สามารถใช้วัคซีนซีโนแวคได้
ขณะเดียวกันจีนได้ส่งวัคซีนซีโนแว
ไปกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านโดสไปทั่วโลกแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้หลังจาก
ที่ก่อนหน้านี้ได้อนุมัติ

องค์การอนามัยโลกอยู่ระหว่างการ
พิจารณาอนุมัติวัคซีนซีโน
นะครับ ทางองค์การอนามัยโลก
อนุมัติการใช้วัคซีนซีโนฟาร์มจาก

เป็นวัคซีนโควิดจากจีนตัวแรก
ที่ได้รับการอนุมัติใช้จากองค์การอนามัยโลกนอก
นี้นะครับยังได้อนุญาตให้มี
ใช้วัคซีนซีโนฟาร์มในโครงการ

กับประเทศด้อยพัฒนาที่ต้องการวัคซีนด้วย
ฉะนั้นหลายท่านก็อาจจะกังวล

เราได้รับการตรวจสอบรับรองยืนยันว่าปลอดภัยไม่มีปัญหา

ไม่ได้บังคับเรื่องของการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าเนี่ย

แต่ทีมข่าวของเราก็พยายามจะนำเสนอหลากหลายแง่มุมหลากหลายประเด็นนะคะ
ให้คุณผู้ชมลองพิจารณาดูว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนสำคัญหรือไม่

หลายคนก็สงสัยคนเคยถามดิฉันเยอะมากเลยว่า
ใส่หน้ากากอนามัยชั้นเดียวกับสองชั้นเนี่ยมัน

ป้องกันโควิดสิบเก้าเนี่ย

เสี่ยงต่อเรื่องของสุขภาพไหม
ถ้ามันจะหายใจไม่ถนัดลำบาก

การใส่หน้ากากอนามัยไม่สนิท

สามารถป้องกันได้เพียงแค่

ได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถามว่าแล้วใส่สองชั้นมันจะดีกว่าไหม
ถ้าใส่สองชั้นคือใส่หน้ากากผ้าทับหน้ากากอนามัยทางการแพทย์
ก็ป้องกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับใส่ชั้นเดียวแต่แนบสนิทกับใบหน้า
ก็เหมือนกับมันทำให้แน่นขึ้น มันแน่นขึ้นแค่นั้นแหละ

แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะสำหรับการใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นค่ะ
คือต้องมั่นใจว่ามีการระบายอากาศที่ดีพอต้องหมั่นสังเกตอาการของตัวเองด้วยนะคะ
เช่นหายใจไม่ออกไหมปวดศีรษะวิงเวียนง่วงซึมไหม
ถ้าใส่สองชั้นแล้วหายใจไม่ออกเลยเนี่ยต้องเอามือจับพูดไม่ได้
กรมควบคุมโรคบอกว่างั้นไม่ต้องใส่สองชั้นนะ
ชั้นเดียวก็พอแต่ให้มันแนบสนิทไปกับหน้านะคะ
สิ่งสำคัญไม่แพ้การใส่หน้ากากอนามัยก็คือล้างมือค่ะ
ล้างมือให้บ่อยและเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ไม่ประมาทกาดยกสูงนะฮะ ถูกต้องค่ะ
ต่อให้คุณฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็ต้องปฏิบัติตัวแบบเนี้ย
ก็ยังต้องป้องกันตัวอยู่ใช่ ใช่ไหมจนกว่าเขาจะแบบโอ้โห
เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งประเทศแล้วก็ประกกประกาศอะไรอย่างเป็นทางการเนี่ย
ค่อยว่ากันค่ะทุกผู้ชมครับมาดูสถานการณ์เรื่องของการติดโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับ
วันนี้มีผู้ประกาศข่าวหญิงชื่อดังติดโควิดสิบเก้านะฮะ
ก็คือคุณชนรัศมีงาทวีสุข หรือว่าน้องทิพย์นะฮะผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังนะครับ
คือคุณชนรัศมีเนี่ยบอกว่าติดโควิดสิบเก้าโดยได้รับเชื้อจากคุณแม่นะฮะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ ใน ข้อความต่างๆที่ได้โพสต์เอาไว้บอกว่าขอแจ้งว่าตอนนี้ทิพย์ เป็นชื่อเล่นนะฮะ
เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนื่องจากได้รับเชื้อจากคุณแม่
ซึ่งท่านเป็นผู้ป่วยฟอกไตที่โรงพยาบาล ทางคุณหมอแจ้งว่าท่านน่าจะได้รับเชื้อมาจากในห้องฟอกไต
ในช่วงที่ผ่านมาคือวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่หกพฤษภาคม๒๕๖๒
เนี่ยได้เจอคุณแม่นะฮะสาม สี่ ห้า อ่านข่าวที่ออฟฟิศส่วนตัวนะครับ
มีการเว้นระยะห่างมีการทำงานแบบไหนอะไรยังไงเธอก็ชี้แจงเอาไว้นะครับ
พฤษภาคมเนี่ยเธอบอกว่าอ่านข่าวเช้าที่ออฟฟิศส่วนตัวในช่วงเก้าโมง
แล้วคุณแม่ขึ้นรถคันเดียวกันแต่สวมหน้ากากตลอด
เพื่อไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
เป็นโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะฮะจากนั้นก็พาคุณแม่ไปสวอปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพื่อนำผลไปยืนยันเข้าฟอกไตแห่งใหม่
แต่สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มีไปพบแพทย์เนี่ยนะฮะ
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชเนี่ยแล้วกลับคอนโด
ช่วงค่ำเนี่ยมารู้ผลว่าคุณแม่ติดโควิดสิบเก้า
ก็เริ่มกักตัวทันที เจ็ดพฤษภาคม คุณชนรัศมีบอกว่าออกไปสวอปประมาณบ่ายสอง
ขับรถยนต์ส่วนตัวไปกลับมาอยู่ที่คอนโดตลอดนะฮะช่วงสักสามทุ่ม
ผลออกมาแจ้งออกมานี่เป็นการตรวจครั้งแรกนะครับก็คือผลเนี่ยเป็นลบคือไม่ติด
ทีนี้แปดพฤษภาคมก็ยังกักตัวอยู่นะฮะเริ่มมีอาการเจ็บคอแต่ไม่มาก
พฤษภาคมอาการเจ็บคอไม่ดีขึ้นตัวลุมไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ไปตอนเช้านี่ครั้งที่สองนะฮะขับรถยนต์ส่วนตัวไปเองคนเดียว
แล้วกลับมากักตัวที่คอนโดเหมือนเดิมตอนเย็นผลออกมา ผลเป็นบวก
คือมีเชื้อโควิดสิบเก้าก็รอรับการรักษา สิบพฤษภาคม ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ตรวจซ้ำเป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สามผลเป็นลบนะฮะ ค่ะ
ผลเป็นลบไม่มีเชื้อนะครับ แต่ต้องรอตรวจซ้ำวันรุ่งขึ้น
ก็คือสิบเอ็ดพฤษภาคม ก็มีการตรวจซ้ำแล้วรอผลวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะ
พฤษภาคมผลยืนยันอีกครั้งเป็นครั้งที่สี่นะฮะ
คราวนี้ครั้งที่สี่ ติดเชื้อฮะพบว่าติดเชื้อ
เอาเป็นว่าตอนนี้คุณชนรัศมีก็เลยชี้แจงไทม์ไลน์ต่าง
แล้วก็แจ้งว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ถามถ่ายมา
ตอนนี้คุณหมอแจ้งว่า มีอาการปอดอักเสบเล็กน้อย
ได้รับการรักษาด้วยยาฟาวิพิวาเวียเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
ส่วนตัวเธอตอนนี้ก็ต้องรักษาอาการ นะคะ

นะคะสำหรับทุกคนเลยตอนนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่
เรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วมันก็มีอาการไม่พึงประสงค์
คุณผู้ชมถามมาเยอะว่ามันไม่มีเลยเหรอ

มีท่านนี้เป็นนักแสดงด้วยนะคะคุณมาร์คธนัทรัตนสิริพันธ์
เป็นอดีตศิลปินค่ายกามิกาเซค่ะ

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเป็นผื่นแดงแบบนี้ค่ะ

ใช่มันก็จะมีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเลยเป็นไปได้
จะมีอาการลักษณะแบบนี้คุณมาร์คก็เลยบอกว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือเขาฉีดวัคซีนเนี่ยเพราะว่าเขามองว่าตอนนี้การระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมืองไทยมันระบาดหนัก
ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่แต่บ้านนะคะ
แต่ปลายเดือนอาจจะต้องไปสอบที่คณะ
เขาก็เลยมองว่าวัคซีนน่าจะช่วยลดอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจงั้นฉีดก็แล้วกัน
หลายคนก็เลยส่งคำถามไปบอกว่าฉีดกี่วันถึงมีอาการแบบนี้ปกติแพ้ยาอะไรมาก่อนไหม
แรกมีอาการไหมโรงพยาบาลอะไรมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าคำถามส่งไปที่คุณมาร์คธนัทเยอะมาก

ใช่เจ้าตัวเลยขอชี้แจงเพิ่มเติมเอาไว้แบบนี้นะคะ

เล่าแบบคร่าวแบบนี้ค่ะคือครั้งนี้คือเข็มที่สอง
ฉีดเมื่อวันที่หกพฤษภาคมวันแรกที่ฉีดไม่มีอาการอื่นนอกจากอ่อนเพลีย
แล้วก็เริ่มมีอาการแดงที่คอ วันที่เก้ามีไข้ต่ำเพลียปวดหัว
ส่วนอาการอื่นคือปวดข้อปวดกล้ามเนื้อเจ็บแป๊บที่ปลายนิ้ว
แขนชาปวดแขนสองข้างตอนนี้อาการที่คอก็คือเป็นผื่นแดง

แล้วแสบมากเริ่มมีตุ่มน้ำใสขึ้นมา
คุณมาร์คธนัทบอกว่าผมไม่เคยมีประวัติแพ้ยานะคะ
นี่ค่ะก็ทั้งฉีดเข็มแรกเข็มที่สองเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงแรกที่ต้องเฝ้าระวังสังเกตอาการนะคะ
มันปกติไงคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มมีอาการ
นี่ค่ะก็ไปฉีดที่สมุทรสาครนะคะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ก็ไม่ได้มีอาการแพ้เพิ่มเติมอะไรเบื้องต้นก็เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ

ก็คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยพยายามถามไปยังคุณมาร์คนะฮะ
แต่ว่าโทรศัพท์ไปยังไม่ได้รับสายก็มีผู้ดูแลแจ้งมาว่า
ตอนนี้อาการทั้งหมดเนี่ย หายแล้วนะอาการต่างเนี่ยปกติแล้วนะครับ
ซึ่งก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันจะเกิดจากผลข้างเคียงอะไรจากวัคซีนหรือเปล่า
เพียงแต่ว่าตอนนี้หายแล้วนั่นก็เท่ากับว่า
สมมุตินะถ้ามันจะเกิดจากอาการผื่นคันอะไรจากวัคซีนจริง
ก็จะเหมือนกับเคสต่างที่เจ้าหน้า

จะหายไปอาการก็จะกลับมาปกตินะฮะ
ท่านผู้ชมครับ แน่ใจว่า